นะฮะเรามาดูกันหน่อยอันนี้พระเดือดร้อนทั้งวัด
เป็นพระเหมือนกันโอ้โหขี้นก
ขี้นกเต็มเลยเอาไปดูสิคือนกพิลาบอะ
ถ้าเกิดบ้านคุณมีปัญหานี้จะปวดหัวบ้านผมก็เจอ
นี่ฉันนึกภาพออกเพราะเคยไปบางวัดนะคุณมันเยอะจริง
ก็ดูสิพระพุทธรูปแทบจะแบบ จะยังไง
นี่แทบจะไม่เรียกว่าสบงแล้ว ก็ต้องเอาผ้ามาคุมแล้ว
โอ้ยนกพิลาบเนี่ยเขาก็วอนว่ายังไงดี
เราจะแก้ไขปัญหานี้อย่างไรดีเพราะว่า
ประชาชนก็ไม่กล้าไปทำบุญเชื้อโรคเอ่ยอะไรเอ่ยขี้นก เสียนพระด้วยอะ
พระท่านเองก็จะอยู่ยังไงก็นกเยอะขนาดนี้
เป็นภาพอันนี้วัดมหาพลครับนะฮะชุมชนราช ที่ชุมชนราชคฤห์นะ
ที่ตำบลเวียงอำเภอเมืองเชียงใหม่คือนกพิราบมันไปอยู่เยอะ
ในวัดในสาราไปวิหารกุฏิพระเต็มไปหมดดูข้างบน
ดูข้างบนน่ะเป็นรังของมันเลยถึงแม้จะเอาอะไรไปกางไว้เป็น
มันก็อยู่มันแทรกเข้าไปได้นะฮะสุดท้ายเนี่ย
คุณผู้ชมขี้นกเต็มไปหมด พระสงฆ์ชาวบ้านไปทำบุญกันไม่ได้
นะฮะพระที่ดูแลอยู่ท่านบอกว่าทุกวันนี้นะ
นกพิราบมาอยู่เยอะเลยนะฮะกลายเป็นบ้านมันไปแล้ว
นะฮะถ่ายลงมาอึลงมาเต็มไปหมดเลยอัตมาก็ไม่รู้จะทำยังไง
นะฮะก็อยากจะใครรู้ใครพอจะแก้ปัญหานี้ได้
หรือผู้มีจิตศรัทธาไปช่วยจัดการหน่อย

แต่ว่าสถานที่นี้มันเป็นแบบสถานที่ทำบุญนะเนอะ

อาจจะต้องใช้งบส่วนหนึ่ง
ปรับปรุงหลังคาไม่ให้มันมีช่องให้นกเข้าไปอยู่หรือเปล่า
เพื่อให้แบบมันจะได้แบบออกไปที่อื่น

ตราบใดที่มีที่ให้มันเกาะให้มันอยู่มันก็อยู่ใช่ไหม